คือมันเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติทางทะเล

เหยียบย่ำปาการังน้ำตื้น

เกาะพีพีอันดามันศรีมรกฏของกระบี่นั่นแหละค่ะคุณผู้ชม
แล้วคนไทยก็ไปถ่ายคลิปได้
เป็นคลิปวิดีโอความยาวประมาณสัก สี่สิบสอง วินาที
จุดนี้เป็นบริเวณอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีนะคะ
แล้วดูสิพอดำลงไปเนี่ยไปเหยียบปากการังน้ำตื้น

คลิปนี้ถูกแชร์อยู่ในกลุ่มไลน์แจ้งข่าวของเกาะพีพีนะคะ
คนที่โพสต์คลิปก็บอกว่าไปดำน้ำที่หน้าถ้ำไวกิ้ง

แล้วก็เจอนักท่องเที่ยวน่าจะเป็นชาวยุโรปมากันประมาณ ยี่สิบ คน
คือใส่สน็อกเกิลดำน้ำบริเวณน้ำตื้น
แล้วไปเหยียบปากการังแบบนี้ค่ะ
พอคนไทยเข้าไปเตือนนักท่องเที่ยวก็ไม่ฟัง
คนไทยบอกว่าถ้าเกิดทำอีกเดี๋ยวจะแจ้งความ
นักท่องเที่ยวก็มีการท้าให้ไปแจ้งความเลย
ทีนี้พอคนไทยเขาเห็นแบบนี้
เขาก็เลยหันไปถ่ายรูปเรือว่าเรือไหนที่พานักท่องเที่ยวมา
ปรากฏว่ามีฝรั่งคนหนึ่งมาอ้างตัว

แต่พอคนไทยถามว่าอ้าวแล้วทำไมถึงปล่อยให้
นักท่องเที่ยวไปเหยียบย่ำไปทำลายปากการังแบบนี้
แล้วก็ถามชื่อของไกด์ฝรั่งคนนั้นว่าชื่ออะไร

พอมีการแชร์ไปแบบนี้แล้วก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์
เราก็ไปสอบถามนายวรพฤษล้อมลิ้ม
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัฐธาราหมู่เกาะพีพีนะคะ
ก็บอกว่าตอนนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมา
แล้วก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่ติดตามหาเรือที่ปรากฏในคลิป
แล้วมีการว่ากล่าวตักเตือนปรับไปแล้ว หนึ่งพัน บาท
รวมถึงเร่งประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการ
ให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาแล้วก็ตักเตือนนักท่องเที่ยวด้วย